ทีนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าในการสำรวจปล่องด้านบนของถ้ำหลวงกันหน่อยค่ะ
ไปดูกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะทั้งฝั่งขวาที่มีการเจอโพรง
แล้วก็โรยตัวลงไปเจอโถงรวมถึงมีทางฝั่งซ้ายด้วย
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก่อนเลยค่ะ
คือการขึ้นไปสำรวจปล่องเหนือถ้ำหลวงบนดอยผาหมีซึ่งก็คือฝั่งขวาเนี่ยนะคะ
วันนี้ไปสำรวจพื้นที่ปล่องจุดเดิมที่ไปมาเมื่อวานนั่นแหละค่ะ
โดยในการสำรวจเจ้าหน้าที่เขาจะโรยตัวลงไปในปล่องอีกครั้ง
หลังจากที่เมื่อวานนี้ลงไปเนี่ยเขาเจอปล่องลักษณะที่มันลดหลั่นกันไปเป็นชั้นๆ
ลงไปปุ๊บเจอโถงแรกลึกประมาณ สี่สิบ เมตร
พอโรยตัวลงไปสำรวจต่อมีทางเดินมีทางลอด
เชื่อมไปที่โถงที่สองลึกลงไปอีกประมาณห้าสิบเมตร
จากนั้นเขาก็ลอดต่อไปอีกในโถงที่สามลึกประมาณหกสิบเมตร
คาดว่าน่าจะได้ระดับที่ใกล้เคียงจุดเด็กและโค้ชทั้ง สิบสาม คนอยู่ถ้าเขาอยู่ฝั่งขวานะคะ
วันนี้ก็เลยมีการตั้งเป้าว่าจะเข้าสำรวจเพิ่มจากโถงที่สาม
ซึ่งแต่ละปล่องมันเป็นโถงแบบที่มีซอกหลืบ
ก็จะสำรวจอย่างละเอียดในทุกจุดที่ลงไปเลย
ตอนนี้เจอมาสองโถงแล้วสองโถงโถงแรกสี่สิบเมตรจากระดับพื้นดินลงไป
โถงที่สองห้าสิบเมตร แล้วก็โถงที่สามเนี่ย มันมันมันน่าจะระดับหกสิบเมตรลงมาแล้ว
ลงเลยคนลงไปเลยครับลงปล่องลงไปเลยครับ
โถงโถงแรกกว้างหกเมตรสูงสิบเมตร
สูงที่สองก็ใกล้กันแต่อยู่ระดับต่ำลงไปประกันสิบกว่าเมตร
คือเวลาเราเจอโถงหนึ่งโถงเนี่ย
เราก็จะสำรวจเลยว่าฝาผนังโถงเนี่ยมีช่องไหนบ้าง
ช่องเล็กช่องน้อยดูหมดเพราะต้องการไม่ให้หลุด
พอดูเสร็จแล้วเราเจอมีช่องอยู่ปุ๊บเราก็จะลอดช่องนั้นไป
แล้วก็เข้าไปดูอีกเพราะเราเห็นว่าอากาศมันออก
แสดงว่ามันจะต้องมีที่มาของอากาศก็ตามไป
มันก็ไปเจออีกโถงหนึ่งโถงที่สองอยู่ระดับลึกลงไปอีกครับ
พอเจอโถงที่สองเสร็จเราก็วนรอบโถงผนัง
มันก็มีทางลงอีก เราจะลงตามน้ำไปด้วยเพราะน้ำมันไหลลง
ครับก็ไปเจอโถงที่สามที่จะเข้าเช้านี้ครับ
ทีนี้พอมาดูเรื่องของสภาพอากาศช่วงเช้า
เขาบอกเป็นใจมากพี่อุ๋ยคือฟ้าเปิดเลย
เฮลิคอปเตอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บินขึ้นได้
ได้หลายรอบด้วยมีบินซ้อมบินวนบินสำรวจได้หมดเลย
แล้วก็เลยสามารถลำเลียงอุปกรณ์ค้นหาและเจ้าหน้าที่ขึ้นไปยังปล่องที่

ท่านบอกว่าโอ้โหถ้าฟ้าไม่เปิดนี่นะ
ต้องเดินขึ้นไปนี่โอ้โหกินเวลาเสียเวลาไปเยอะ

โรยตัวลงไปสำรวจได้อันนี้คือโซนซีกขวา
ไปดูฝั่งซีกซ้ายกันบ้างซีกซ้ายนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาบอกว่า
มันมีปล่องที่เป็นความหวังน่าจะลงไปได้นะคะ
ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยคุณวัชรีดวงใสผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดไปกับภารกิจของทีมกู้ภัยอาสา

ไปกับทีมเพื่อสำรวจปล่องที่ห้าเหนือถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
คือถ้านึกภาพตามนะคุณผู้ชมทางเข้าปากถ้ำใช่ไหมคะ
ปล่องอยู่ทางซ้ายเลยพัทยาบีชไปหน่อยนึง
อยู่เหนือถ้ำที่เรียกว่าถ้ำทรายทอง
ซึ่งมันอยู่ท้ายถ้ำหลวงไปอีกคือเลยไปอีก
เนี่ยฮะตอนที่เขาไปเจอแล้วก็กำลังลงไปสำรวจกันนะ

ดูฮะว่ามันยากลำบากขนาดไหนครับท่านผู้ชมครับ
คือปล่องมันแคบอะค่ะคุณผู้ชมแล้วมันก็มีหินเกาะแก่งเยอะ

เขาเจอว่าปล่องนี้พอโรยตัวลงไป
มันมีทางแยกซ้ายกับขวา
เขาก็ลงต่อไปทางขวาสามเมตรมันตัน
ก็เลยเอาขึ้นมาใหม่ไหนลองลงไปทางซ้ายสิ
ก็ตันอีกวันนี้ยังไม่ละความพยายาม
ไปสำรวจปล่องเดิมนี้อีกลงไปประมาณ สี่ถึงห้า คน

เพราะว่าตอนแรกมาเจอเนี่ยเห็นแค่แยกซ้ายขวา
แต่เรายังไม่ได้เจาะลงไปตรงกลางที่เป็นแนวดิ่งลงไป
คราวนี้ก็เลยโรยแนวดิ่งลงไปโอ้โห

เขาลงกันไปที่ความลึกถึงประมาณหนึ่งร้อยเมตรเลย
แล้วไปเจอโถงใหญ่ใหญ่มาก
เมืองลับแลนี่ชาวบ้านเขาพูดให้ฟังกันนะว่าข้างในเนี่ยมันเหมือนมีเมืองลับแลอยู่
ไม่มีใครรู้จักไม่มีใครเคยเห็นเท่าไหร่แต่แบบเขาเล่ากันมา
ซึ่งเขาบอกว่าเมืองลับแลนี้มันอยู่ถัดจากหาดพัทยาในถ้ำหลวงไป
คือถ้าลงไปตรงเมืองลับแลได้ก็อาจจะเชื่อมเข้าไป
อาจจะเจาะหรืออะไรก็แล้วแต่เข้าไปหาหาดพัทยาในถ้ำหลวงได้
คือจุดนี้อย่างที่เขาบอกไว้นะคะว่า
ถ้ำทรายทองมันเป็นหนึ่งจุดที่เข้าสำรวจตั้งแต่ช่วงวันแรกแล้ว
ที่เขาขึ้นมาเจอสี่ปล่องแต่ว่าสี่ปล่องตันหมด
แล้วมาเจอปล่องเหนือถ้ำทรายทองนี่คือปล่องที่ห้า
ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่แน่นะปล่องนี้มันน่าจะทะลุกับโพรงถ้ำหลวงได้
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าอันนี้ฝั่งซีกซ้ายตอนนี้ทั้งซีกซ้ายและซีกขวา
มีปล่องอยู่คนละปล่องที่ดูแล้วมีความเป็นไปได้

ส่วนหน่วยปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐอเมริกานะคะเขากำลังจะใช้ดาวเทียม
ซึ่งเป็นดาวเทียมสำรวจภาคพื้นธรณีวิทยาทางทหารของกองทัพสหรัฐเลย

คือมันเป็นการตรวจจับความร้อน
คือถ้าเจอคลื่นความร้อนจาก สิบสาม ชีวิตเนี่ยนะ

เป็นสีแดงเหลืองแต่เป็นรูปคน
ให้เห็นเลยว่าอยู่ตรงไหนอย่างไรแบบเรียลไทม์ตามความร้อนบนหน้าจอทันที
ซึ่งช่วงเช้าเขาต้องรอดาวเทียมเข้าวงโคจรในตำแหน่งที่ต้องการก่อน
ซึ่งถ้าหากสภาพอากาศปิดหรือว่าค่ำลงเนี่ย ก็ยังสแกนได้นะ
อันนี้ถือว่าเทคโนโลยีดีมากเพราะว่าดาวเทียมนี้
ศักยภาพนี่คือใช้ได้ในทุกสภาพอากาศค่ะ
ก็มาช่วยกันจากหลายที่นะครับ
ทางประเทศก็นำเทคโนโลยีต่างมาช่วยเราด้วยนะ

ครับตอนนี้ก็เจ็ดวันกับอีกสี่ชั่วโมงเก้านาทีสิบห้าวินาที